สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ถามตรงๆกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์นะครับ
วันนี้เราจะคุยกันเรื่องที่ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ใกล้ตัวคนไทย
ใกล้ตัวสังคมไทย เวลาที่เราจะฝากลูกฝากหลาน
ไว้ให้ใครดูแลเนี่ยนะครับพ้นจากอ้อมอกของคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ย
จากบ้านไปโรงเรียนก็ฝากความหวังไว้กับคุณครู
กับเจ้าหน้าที่ที่โรงเรียนถ้ายังไม่ถึงวัยเข้าเรียน
เราก็หวังว่าเขาจะดูแลให้อย่างดีแต่ว่ามีสองครอบครัวครับ
ที่ประสบชะตากรรมนะครับครอบครัวหนึ่งเนี่ยถึงขั้นลูกเสียชีวิต
อีกครอบครัวหนึ่งบาดเจ็บบาดเจ็บที่ศีรษะนะฮะ
จนถึงวันนี้สองปีแล้วยังไม่ได้คำตอบ
คุณแม่ทั้งสองคนที่ลูกประสบเหตุเนี่ยนะครับ
คนหนึ่งเสียชีวิตอีกคนนึงบาดเจ็บเนี่ย
เอาลูกไปฝากกับสถานรับเลี้ยงเด็กที่เดียวกันเลยท่านผู้ชม
อยู่ที่หมู่บ้านสวัสดีตำบลแพร่กษาอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
เด็กคนนึงน้องนาวาเป็นเด็กชายอายุสิบเดือนนี่เสียชีวิตนะฮะ
อีกคนนึงเป็นเด็กชายเหมือนกันชื่อว่าน้องนนนะครับ
เมื่อสองปีที่แล้วตอนไปฝากนะครับ
ก็ประสบเหตุตอนที่ไปรับกลับมามีบาดแผลมีร่องรอยที่ศีรษะ
วันนี้คุณแม่ทั้งสองคนอยู่กับเราที่นี่
จะได้พูดคุยกันและเชื่อว่าจะเป็นอุทาหรณ์ชั้นดีด้วยนะครับ
สำหรับทุกคนที่จะ พาลูกพาหลานไปฝากไปให้ใครเขาดูแล
โดยเฉพาะสถานรับเลี้ยงเด็กนะครับ

ท่านหนึ่งคุณวราลีเสริมจันทร์นะครับเป็นคุณแม่ของน้องนาวาน้องที่เสียชีวิตนะครับ
ส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับคุณอนงนาฏฟ้ากระจ่างคุณแม่ของน้องนนท์
ที่ได้รับบาดเจ็บร่องรอยจากการฝากเด็กที่เนอร์เซอรี่แห่งนี้นะครับ
สวัสดีทั้งสองท่านครับ สวัสดีครับ
คุณวรารี คุณดาวคุณแม่น้องนาวาคุณอนงนาถคุณกุ้ง คุณแม่ของน้องนนท์นะครับ
ก็ก่อนอื่นต้อง แสดงความเสียใจกับ คุณดาวด้วยนะฮะสำหรับน้องนนท์นะครับน้องนาวานะครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตไล่เรียงจากเรื่องของน้องนาวาก่อนนะฮะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้เพิ่งไปรับทราบผลการชนะสูตรศพของน้องอย่างละเอียดเลย

แพทย์ว่ายังไงฮะ
เมื่อวานท่านอาจารย์หมอบอกว่า จากผลที่ตรวจละเอียดก็คือ
ซี่โครงด้านซ้ายด้านด้านข้างของน้อง ตั้งแต่ซี่ที่สองถึงสี่เนี่ยหัก ครับ
แล้วก็มีจุดเลือดออกตรงผนังหัวใจ
แล้วก็มีเลือดข้างอวัยวะทุกส่วนทั่วไป
ก็คือหมายความว่า น้องเสียชีวิตโดยเฉียบพันธุ์คือตายตรงนั้นเลย

ตายตรงนั้นก็คือตรงที่ที่น้องนอนอยู่ในเนอร์เซอรี่
คือตายตายตอนนั้นเลยคือก็คือเฉียบพันธุ์เลยก็คือน้องตายเลย
ก็เลยทำให้อวัยวะคั่งเลือดแล้วก็แกนสมองบางส่วนตาย คือต้องโดนอะไรสักอย่างแหละ
สียชีวิตพึบเลย เฉียบพลันแบบนั้นเลย ใช่ใช่ค่ะ

วันที่ได้รับแจ้งก็คือ ยี่สิบ ห้า เมษายนที่ผ่าน มา วัน ที่ยี่สิบห้า เมษา ค่ะ
วันนั้นคุณแม่ทำอะไรอยู่ฮะ
ก็ตอนเช้าเราก็ไปส่งน้องปกติเจ็ดโมง
แล้วพอบ่ายโมงยี่สิบห้าเนี่ยเราก็ทำงานบริษัทแฟนนะคะ
แล้วก็ไปเอาของที่พระรามพระรามสองก็มีสายโทรศัพท์เข้าจากครูอ้อ
เราก็เอกใจแล้วเพราะเขาไม่เคยโทรมา
เขาก็ถามเราว่าคุณแม่น้องนาวาใช่ไหมคะ
ตอนนี้คุณแม่อยู่ไหนคุณแม่อยู่ใกล้โรงเรียนหรือเปล่า
คุณแม่มาหาน้องได้ไหมเราก็ถามว่าลูกเราเป็นอะไร
ทำไมต้องไปลูกเป็นอะไรเขาบอกคุณแม่มาเลยได้ไหม
มาตอนนี้มาเลยได้ไหมแล้วบอกทำไมเราอยู่ไกลเราไปไม่ได้
เขาก็บอกว่าใครก็ได้ที่อยู่ใกล้ให้มาหาน้อง
แล้วถามว่าน้องเป็นไร น้องบอกเราไม่ขอพูดไม่ขอตอบ อืม
ให้คุณแม่เนี่ยมาเห็นน้องมาดูน้องด้วยตาของคุณแม่เอง
แล้วเรามานั่งคุยกัน ซึ่งพอเราได้ฟังกันเราก็แบบ
เฮ้ยลูกเป็นไรอะบอกสิคุณบอกสิว่าลูกเราเป็นไรคุณบอก
เขาบอกไม่ได้ค่ะให้ให้รีบมาเราไม่ขอบอกแล้วไม่ขอพูด
ซึ่งเราก็ไปกับพี่อีกคนแล้วก็ให้พี่เขาช่วยเค้นมันให้มันบอก

ใช่พี่เขาขับรถใช่แล้วก็ให้พี่เขาคุยโทรศัพท์เลย
ยื่นโทรศัพท์ให้เลยคือเราตอนนั้นเราคือเหมือนเราสติแตกอะ
เราก็แบบให้เค้นให้หน่อยทำไมมันไม่บอก
ไกลไหมจากบ้านมาที่เนอร์เซอรี่เออจากที่ทำงานมาเนอร์เซอรี่
ถ้าที่ทำงานมาเนอร์เซอรี่ประมาณแค่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
แต่เราเนี่ยอยู่พระรามสองเราน่าจะมาประมาณชั่วโมงหนึ่งเราจะถึง
เราก็เลยบอกว่ามีแฟนเราไปถึงไวกว่า

ให้มาหาน้องที่เนอร์เซอรี่ให้มาดูน้อง
เราก็พยายามถามจนแบบนานกว่ามันจะพูด

ไม่ขออะไรทั้งนั้นให้มาเห็นน้องด้วยตาตาตัวเอง
แล้วพอเราคิดมากมันก็เลยพูดว่า
อ๋อมีพี่ขับรถให้แล้วคุณดาวก็คุยโทรศัพท์ ใช่
ครูอ้อซึ่งเป็นเจ้าของเนอร์เซอรี่แห่งนี้

ถ้าครูอ้อฟังอยู่นะฮะ

หรือว่าชี้แจงอธิบายเพิ่มเติมก็ติดต่อเรามาได้นะครับ

แต่วันนั้นเนี่ยครั้งแรกคำแรกเลย

ซึ่งพอเราได้ยินนี่คือเราสติแตกเลย

เรียกเรียกรถปอเต็กตึงสิเรียกตำรวจสิ

เขาก็บอกว่าเราทำอะไรไม่ได้แล้ว
เราปั๊มหัวใจน้องแล้วน้องไม่หายใจแล้ว

ไอ้คำว่าน้องไม่หายใจเนี่ย

มันคิดไปในก้นบึ้งของหัวใจ

คลุมเคลือมันคืออะไรน้อง เราสติแตกเราพูดแค่ว่าทำทุกอย่าง

คือเขาต้องพาลูกเราไปโรงพยาบาล
ถึงเราจะได้ยินว่าลูกเราไม่หายใจแล้ว

ให้พาลูกไปให้พาลูกเราไปโรงพยาบาล ครับ

เขาบอกว่าเขาทำอะไรไม่ได้แล้ว
เขาปั๊มหัวใจน้องแล้วน้องไม่ฟื้นแล้ว
กับเราแบบนี้ซึ่งเราก็บอกมึงก็พาไปสิมึงต้องเรียกรถเขาก็บอกว่าอ่างั้นคุณแม่ก็ให้คุณพ่อแจ้งตำรวจเอาตำรวจเข้ามาจับเราเลย

ใช่เราพยายามไปให้ถึงเร็วที่สุด
เราไม่คุยกับเขาเขาก็พยายามโทรเข้ามา

แล้วก็ ไปถึงเนอร์เซอรี่ พอไปถึงพ่อไปถึงก่อน ไปถึงเป็นยังไงฮะ ใช่ ใช่ค่ะแต่คุณพ่อไปถึงก่อน ใช่ค่ะ
พ่อบอกว่าเนอร์เซอรี่ไม่มีเด็กแล้ว

พี่เลี้ยงแล้วก็แฟนพี่เลี้ยง

และในเนอร์เซอรี่มีศพลูกเราวางอยู่

เหมือนกับว่าที่แฟนเห็นนะคะมีผ้าปิด

เหมือนกับว่าเขาไม่ได้ทำอะไรกับศพลูกเรา

ที่เราเอาไปให้เขานอน

เขาก็จะวางเป็นที่ที่ของเด็กคนนั้นเด็กคนนี้ ใช่ใช่

แล้วทุกอย่างในเนอร์เซอรี่ถูกเคลียร์หมดแล้ว

ที่กันเด็กกระแทกแล้วถูกเก็บถูกหมดทุกอย่างแล้ว
ซึ่งมันไม่ใช่วันที่เราไปเห็น

มันก็จะถูกจัดไว้ให้มีเด็กยืน

เขาก็เหมือนกับเดินเข้ามาก้มกราบเท้า

แฟนเราบอกมึงไม่ต้องมาขอโทษกูมึงแจ้งตำรวจสิ
คือแฟนเราต้องบอกให้เขาแจ้งตำรวจ
ใช่คือเขาไม่ทำอะไรเลย

ทั้งครูอ้อเจ้าของเนอร์เซอรี่หรือ
พี่เลี้ยงที่เป็นผู้หญิงใช่ไหม

ตอนเช้าแปดโมงเขาเอานมให้น้องกิน
ครับ แล้ว นมน้องก็กินนมหมดไปขวดนึงแล้วเหมือนน้องเนี่ยก็นอนดูดนมปกติ
แล้วเหมือนแบบน้องหลับ แล้วเขาบอกเขาเดินไปเดินมาให้น้องหลับ
เขาก็เดินไปเดินมาทำอะไรเสร็จแล้วเขาเห็นว่าผ้าปิดหน้าน้องอยู่
เขาก็เลยไปเปิดผ้าน้องออกแล้วเหมือนน้องสะดุ้ง
เหมือนอยากจะได้ผ้าผืนนั้นคืนเขาก็เลยเอาคืนให้น้อง
แล้วน้องก็จับดมแล้วก็เหมือนน้องเนี่ยเคิ้มหลับไป
เขาก็เห็นว่าน้องหลับเขาก็เลยเดินไปทำนู่นทำนี่ของเขาเหมือนเดิม
แล้วเขาก็บอกว่าเขาก็เดินออกจากห้องน้ำมาเปิดผ้าอีกที
เขาบอกน้องตายแล้ว

ใช่พี่เลี้ยงเป็นคนพูดว่าเขาเปิดผ้าปุ๊บเขาเห็นน้องตายแล้ว
คนที่บอกว่าเห็นน้องเอาผ้าออกแล้วน้องดิ้นเอาผ้าปิดใหม่นี่ก็คือพี่เลี้ยง

ใช่เพิ่งเขาพูดว่าเขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
เขาอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งเขาไปตากผ้า

ซึ่งแน่นอนว่าพอถึงวันนี้ผลชนะสูตรของน้องนาวาออกมา
มันค้านกับเรื่องว่าเสียชีวิตเพราะไม่หายใจจากผ้าที่ปิดหน้าน้อง

เดี๋ยวเราจะมาต่อนะฮะ

ลูกชายตอนที่ไปเข้าเนอร์เซอรี่ที่เดียวกันเลย

ก็ไปส่งน้องเจ็ดโมงเช้าไปรับตอนสี่โมงเย็นนะคะ
พอไปถึงน้องก็มีสภาพแบบนี้แล้วค่ะ
คือน้องหัวกระแทกซึ่ง
อย่างน้องนาวาเนี่ยวันที่หกก็เสียชีวิตเลย
ของของน้องนนท์นี่แค่สิบชั่วโมงค่ะ

ใช่ค่ะเจ็ดโมงเช้าไปรับตอนสี่โมงเย็น
น้องก็เป็นอย่างนี้ค่ะนอนโรงพยาบาลคืนนึง
พอตอนเย็นมามารับลูกกลับบ้านเจออย่างนี้หรอ แล้วเขาว่ายังไงอะ ใช่ค่ะใช่ เขาไม่เขาบอกว่าน้องคานน้องคานแล้วไปล้มแล้วก็

ได้ไงเพราะว่าตอนนั้นน้องนนท์สี่เดือนนี่ยังคานไม่ได้ค่ะ
แค่ตะแคงเฉยเฉยพอเราถามเขามากมากเขาบอกว่าน้องอะ
มีน้องผู้หญิงวิ่งแล้วก็เอาช้อนซ่อมมาโดน

ครูอ้อเลี้ยงเองค่ะ

ค่ะคนเดียวเพราะตอนที่ว่าเอาน้องไปฝากเนี่ย
เราเห็นเด็กอยู่ในนั้นแล้วประมาณห้าคน

เขาบอกว่าเปล่ามีพี่เลี้ยงซึ่งยังมาไม่ถึง
เราก็เลยไว้ใจว่าโอเคถ้ามีพี่เลี้ยงสองคนก็น่าจะเอาอยู่

ตอนเย็นเขาบอกว่าเนี่ยคลานไปชนซ่อม

ตอนแรกเขาบอกว่าน้องคานแล้วล้มล้มแล้ว
เราไม่เชื่อเพราะลูกเรายังคานไม่ได้ค่ะ
เพราะว่าลูกเราเพิ่งตะแคงสี่เดือน
พอเสร็จแล้วคันเขามากเขาบอกว่าเด็กสองขวบเอาช้อนซ่อมวิ่งเล่นมาชน
เราก็เลยขอช้อนซ่อมไปให้คุณหมอดู
เพราะตอนนั้นน้องนอนโรงพยาบาล

คุณหมอเขาบอกว่าไม่ใช่คุณหมอเขาก็ดังด่าคุณแม่กลับมาเลยว่า
มันไม่ใช่นะลูกคุณโดนของแข็ง

รอดูอาการว่าเลือดน้องคั่งหรือเปล่า

แล้วก็กลับมาถามเขาเขาก็ไม่พูด
ทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้คำตอบเลยค่ะ ผลชนสู
ผลการตรวจของแพทย์ของน้องนนท์เนี่ยคือ ระบุ

ไม่ได้เกิดจากซ่อมที่เขากล่าวอ้างมา

ร่องรอยบาดแผลก็ยังมีรอยถลอกจากเกิดเกิดตรงนี้ค่ะ
แผงนี้ยังมีร่องรอยอยู่ค่ะ

ลึกเหมือนเด็กหัวแตกอะค่ะ
แต่มันไม่แตกไงฮะมันจะแตกก็ไม่แตกอะค่ะ

ซึ่งคุณหมอเขาก็เลยให้นอนโรงพยาบาลแล้วก็เอ็กซาเรย์ค่ะ

คือตามที่เราพูดกันเนี่ย
น้องนาวาก็สิบเดือนก็ไม่ได้อายุมากกว่ากันเท่าไหร่ ค่ะ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเด็กทั้งสองคน

เดี๋ยวเรามาตามความคืบหน้าของคดีกัน
เพราะว่าวันนี้คงชัดเจนระดับหนึ่งของน้องนาวา

แต่ของน้องนนจนถึงขนาดนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไร

กับคุณแม่ของเด็กชายสองคน
ที่ทั้งบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต
จากการนำไปฝากไว้ในเนอร์เซอรี่

คุณแม่ของน้องนาวากับคุณแม่ของน้องนนท์นะฮะ
ความคืบหน้าของคดีทั้งสองคดีตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง

ก็คือพอเมื่อวานเราไปรับทราบผลจาก นิติเวชมาครับ
ตอนเย็นเราก็เข้าไปแจ้งข้อหาเพิ่ม
กับผู้ต้องหาทั้งสองคนที่สพบังปู
เจ้าของพื้นที่สพบังปู
ก็คือทางเราก็ไปแจ้งข้อหา
ฆ่าคนตายโดยเจตนาแล้วก็ไต่ตองไว้แล้ว อืม
ใช่ค่ะ ซึ่งทางตำรวจก็รับทราบข้อเก่าหาครับ

ผู้ต้องหาทั้งสองคนก็คือครูอ้อที่เป็นเจ้าของ
กับพี่เลี้ยง พี่เลี้ยงเด็กที่เป็นผู้หญิง
ทั้งสองคนก็ตอนนี้เขาก็ยังอยู่ในพื้นที่ใช่ไหมหรือว่า
อยู่ค่ะตำรวจบอกว่าก็อยู่ที่นั่นค่ะ
เนอร์เซอรี่ก็ปิดไปแล้วเพราะว่าเปิดโดยไม่รับอนุญาตด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็ตำรวจก็บอกว่าวันศุกร์นี้
จะรวบรวมสำนวนคดีส่งอายการ
ก็จะเอาตัวทั้งสองคนนั้น ส่งอายการของ จังหวัด
เห็นบอกว่าก่อนหน้านี้เขาพยายามมาเจรจา
จะชดเชยเยียวยาอะไรให้กับคุณพ่อคุณแม่
ค่ะวันแรกที่วันที่สองที่เราตั้งสวดศพน้อง
เขามาขอจ่ายค่าทำศพน้อง
แต่เขาให้เราเซ็นรับเงินคือเราไม่เอา
เราไม่เรามั่นใจว่าเขาฆ่าลูกเรา
ตอนนั้นเท่าไหร่เขามายื่นข้อเสนอเท่าไหร่
แสนนึง แล้วเขาก็ นัดเราไปที่สภบางปู ครับ
ให้รองภูมิกับมาคุยกับเราว่าเขามีเจ็ดหมื่น
จะให้เรารับวันนั้นให้เราเซ็นรับ
แต่พอเราไปถึงเนี่ยเราไม่เอา
เราก็คุยกับท่านรองสารวัตรที่นั่น
ซึ่งพอคุยให้ท่านคุยว่าเราไม่คุย

ท่านรองก็เหมือนกับว่า เหมือนพยายามไก่เกลี่ย
แล้วก็พูดกับเราว่าขอร้องเราไม่ให้ออกสื่อ
ไม่ให้ถึงท่านปวีนา ขอร้องเลยว่า อืม
อย่าออกอย่าไปหามูลนิธิอย่าไปหาท่านปวีนา
แล้วก็พูดว่าคุณดังแป๊บเดียว

แต่คดีคุณเนี่ย เรา ผมเป็นคนทำคดีให้คุณ
คุณดังแค่แป๊บเดียวเขาพูดกับเราแบบนี้ ครับ
ซึ่งเราก็ฟังแล้วเราก็รู้แล้วว่า
ไม่ใช่แล้วถ้าถ้าเกิดคุณพูดมาแบบเนี้ย
คดีลูกเราเงียบแน่ ใช่
เราเลยพออีกวันหนึ่งเราเลยไปหาท่านปวีนาเลย

แต่ว่าของน้องนนคดีความตอนนี้ไปถึงไหนยังไงฮะ
ก็รองชลินนัดพรุ่งนี้ค่ะให้เอาน้องไปตรวจ ดี เอ็น เอ ค่ะ

สนวังปูก็ทำคดีเดียวกับน้องนาวาเนี่ยค่ะ
ท่านนัดพรุ่งนี้วันพุธสิบโมงให้เอาน้องไปที่สอนอไปตรวจดีเอ็นเอค่ะ
มาสองปียังสามารถดำเนินคดีอยู่ได้ใช่ไหมฮะตำรวจบอก
คือจริงเขาบอกว่าเป็นขบวนการ

คือตั้งแต่วันแรกเลยที่น้องเกิดเหตุแจ้งแล้วค่ะ

แต่ทีนี้ว่าคดีไม่คืบหน้ามาสองปีเพราะว่าอีกท่านหนึ่งที่รับไม่ได้ทำเรื่องตอนนี้
โอนเรื่องมาเป็นรองชลินนะคะเป็นคนเดียวกับที่คดีน้องนาวา

รับเรื่องแล้วแล้วท่านก็นัดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาน้องไปตรวจดีเอ็นเอค่ะ
แล้วก็จะรวบรวมสำนวนแล้วก็ส่งสารค่ะ
ละครับเดี๋ยวเราตรวจสอบความคืบหน้าด้านคดีที่จะช่วยเหลือทั้งสองท่านด้วยนะครับ
จากคุณปวีนานะครับตอนนี้อยู่กับเราที่ถามตรงทางโทรศัพท์นะครับ
คุณปวีนาหงษกุลประธานมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรีนะครับ

ค่ะสวัสดีค่ะคุณภาคภูมินะคะ

คุณดาวคุณกุ้งด้วยอยู่ที่นั่นพร้อมกันค่ะ

ตอนที่ ได้ทราบเรื่องของน้องทั้งสองคนที่ไปประสบเหตุทั้งเสียชีวิตบาดเจ็บที่เนอร์เซอรี่แห่งนี้เนี่ย
คุณปวีนาเห็นเรื่องเห็นราวแล้วรู้สึกยังไงฮะ
ก็พอวันรุ่งขึ้นนะคะคุณดาวก็โทรศัพท์มาที่มูลนิธินะคะ
แล้วก็นัดมาพบกันที่มูลนิธิปวีนาเลยนะคะ
ช่วงนั้นเนี่ยก็โทรศัพท์ไป พบกับทางตำรวจเลยนะคะท่านผู้บังคับการพลตำรวจตรีธรรมนูญ
แล้วก็ท่านภูมิกับนะคะพันธุรกิจประวิทย์ด้วย
แล้วก็วันที่คุณดาวมาที่มูลนิธิเนี่ยนะคะคุณกุ้งก็มาด้วยเนี่ยนะคะ
เราก็เลยคุยกันกับภูมิกับภูมิกับก็เลยมาด้วยนะคะมาคุยกันที่มูลนิธิเลย
ว่าขั้นตอนจะทำยังไงเพราะว่าตอนนั้นคุณดาวเข้าไปแจ้งความก่อนแล้วก่อนที่จะมามูลนิธิใช่ไหมคะ
คุณดาวนี่คือกรณีของน้องนาวานะฮะ
ใช่ค่ะคุณดาวคุณคุณวราลีเนี่ยนะคะ

ก็หลังจากนั้นเราก็มาประชุมกันที่มูลนิธินะคะมีผู้กำกับเอ่อเนี่ยค่ะท่านประวิตรด้วยมาด้วยนะคะท่านผู้การก็มอบหมายให้มากัน
เราก็คุยว่า ขั้นตอนเนี่ยที่เราสำคัญที่สุดคือทางด้านการตรวจนิติวิทยาศาสตร์นะคะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคุณดาวก็ตกลงว่าเอาละยังไม่เผาศพลูกละนะคะ
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือทางด้านนิติวิทยาศาสตร์เพราะเป็นพยานหลักฐานที่สำคัญนะ
นั่นก็เลยประสานไปนะคะกับรองในแพทย์ใหญ่พลตำรวจตรีพรชัยนะคะ
แล้วก็ได้คุยกับท่านในแพทย์พลตำรวจตรีพิสิทธิ์ด้วย
แต่เพราะเอิญช่วงนั้นน่ะนะคะท่านนายแพทย์คุณหมอพิสิทธิ์เนี่ยนะคะได้เดินทางไปปฏิบัติงานตามชายแดนภาคใต้
ซึ่งก็กว่าจะขึ้นมาก็คือนี่แหละช่วงเมื่อสองสามวันนี้เองที่ผ่านมานี้
นะคะดังนั้นก็เลยโทรไปหาท่านรองในแพทย์ใหญ่ว่าจะทำไง
ท่านก็เอ่อไปเชิญที่ปรึกษานะคะของโรงพยาบาลเนี่ยมาอีกท่านหนึ่งเพื่อตรวจชิ้นเนื้อสำคัญนะคะ ให้แล้วเสร็จอะไรเงี้ย ครับ อืม
เมื่อพอวันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ คุณหมอพิสิทธิ์เนี่ยแกก็ได้ขึ้นมาแล้วนะคะจากสามชายแดนภาคใต้แล้วท่านก็โทรศัพท์มา ครับ
ก็คือตอนนี้ผลออกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะเมื่อสักครู่เราก็ได้ได้คุยกันอย่างละเอียดไปแล้วนะครับคุณปวีณาเรื่องว่าผลชนสูตรออกมาว่าอย่างไรบ้าง
ทีนี้จากจากนี้ไปด้านคดีความเนี่ยคุณปวีนาทางตำรวจก็แจ้งข้อหาเพิ่มเติมอะไรเรียบร้อยแล้ว
นั้นก็บอกว่าจบแล้วนะคะคุณหมอบอกว่าได้สามารถที่จะ

แล้วก็น้องคุณดาวนะคะ
เพื่อไปคุยกันต่อหน้ากันเลย
เราก็ได้ข้อความชัดเจนก็คือ
ที่ตรงนี้มันเป็นประเด็นสำคัญนะคะ
ประเด็นอื่นเนี่ยที่มาของการเสียชีวิต
สมองบางส่วนนะคะตายหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าการที่ซี่โครงหักเนี่ย
คุณหมอพูดชัดเจนว่ามันไม่ใช่เป็นการเกิดจากการปั๊มหัวใจนะคะ แต่เพราะว่าซี่โครงหักเนี่ยมันหักด้านซ้ายข้างด้านข้างนะคะ ของทางซ้าย
ตรงนั้นก็คือสิ่งที่ตำรวจก็ฟังคุณหมอนะคะได้พูดได้ชัดเจนนะคะ
ก็เป็นสิ่งที่เป็นการพยานพยานหลักฐานที่ที่ประกอบการพิจารณานะคะ ซึ่งจะสู่อัยการในวันศุกร์ที่ผ่านมานี้ที่
ที่จะผ่านมาเนี่ยนะคะ ซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวฉันก็เรียนว่าคุณสุภาพภูมิว่ามันก็น่าจะจบแล้วอะค่ะเพราะว่า นิติวิทยาศาสตร์เป็นหัวใจสำคัญ ครับของ
แล้วก็ทางตำรวจเขาก็ได้ เชิญผู้ต้องหานะว่าที่ผู้ต้องหาอะไรสองคนนี้นะคะไปพบเมื่อคืนแล้ว
รับข้อเก่าหา เอาเป็นว่าคดีเนี่ยคืบหน้าแล้วแหละ ค่ะคืบหน้าไปแล้ว
คุณปวีนาครับที่มูลนิธิมีการรับแจ้งเหตุแบบนี้เยอะไหมฮะเอาลูกไปฝากเนอร์โซลี่แล้วก็ถูกทำร้าย
ยอมรับไปเยอะนะคะ ทุกวันมูลนิธิรับเรื่องราวร้องทุกวันละสามสิบถึงหกสิบเรื่อง
แต่ทุกอาทิตย์เนี่ยมันก็จะมีเรื่องพวกนี้ค่ะที่ไปฝากข้างบ้านเลี้ยงไปฝากใครเลี้ยงไปฝากญาติเลี้ยง
ไปฝากคนที่มาเลี้ยงเด็กโดยที่มันไม่ได้ จดทะเบียนลงทะเบียนให้มันถูกต้องอะไรอย่างนี้นะ
อย่างที่ นี่ก็ไม่ ได้เปิด เปิดอย่างถูกต้องอะที่สมุทรปราการที่เกิดเหตุเนี่ย แล้ว ก็เกิดปัญหา
ปัจจุบันนี้มันมี เนอร์สรี่หรือว่าศูนย์เลี้ยงเด็กที่ถูกต้องเนี่ยพันกว่ารายเท่านั้นเอง
เพราะฉะนั้นตรงนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญยิ่งที่ว่าทุกคนจะเอาลูกไปฝากเนี่ยต้องพึงสังวรเอาไว้เลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ครับวันนี้ขอบพระคุณสำหรับความคืบหน้าของคดีนะครับ

ข้อมูลเรื่องศูนย์ที่เปิดกันอย่างไม่ถูกต้องด้วยยังไงก็ฝากช่วยกันดูแลแล้วก็ตามกันต่อแล้วกันนะครับ

ครับคุณปวีนาหงษกุลนะครับที่เข้ามาช่วยเหลือเรื่องของคดีความให้นะครับ
เห็นบอกว่าจะเผาศพน้องนาวาแล้วใช่ไหมครับ
ก็คือคุยกับท่านแล้วท่านก็บอกว่าท่านปวีนาบอกว่าก็เผาน้องได้แล้วเพราะว่าผลนิติออกมาแล้ว
ก็คือก็กำหนดจะเผาน้องวันอาทิตย์ที่สามเนี่ยค่ะซึ่งก็ตรงตรงกับวันเกิด

ค่ะวันอาทิตย์นี้แล้วก็ ท่านปวีณาก็จะไปเป็นประธานให้

วัดแพร่กษาค่ะสมุทรปราการ
เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับน้องทั้งสองคน
กับคุณแม่ทั้งสองท่านเนี่ยผมว่า มันจะสะท้อนปัญหาแล้วก็เป็นประโยชน์กับคนอื่นได้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ
คุณผู้ชมครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับน้องนาวาแล้วก็น้องนนท
ในเนอร์เซอรี่แห่งหนึ่งที่สมุทรปราการนะครับ
เรื่องคดีความเราทราบความคืบหน้าณขณะนี้กันเรียบร้อยแล้ว
แต่การฝากลูกฝากหลานไปอยู่กับเนอร์โซรี่เนี่ย
อันนี้เป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าทุกคนต้องตระหนักกันแล้วล่ะนะครับ
ทั้งสองท่านมีทั้งความสูญเสียแล้วก็ประสบการณ์ตรง
อย่างคุณแม่ของน้องนาวาเนี่ย ในช่วงเวลานั้น เป็นความจำเป็นที่ต้องไปฝาก
ใช่ค่ะ เพราะว่าหนูต้องไปช่วยแฟนดูแลกิจการ ไปช่วยทำงาน อืม

ใช่ ซึ่ง เอ่อ มันเป็นความ มันมีความจำเป็น แล้วก็ เอ่อ ปู่ย่าตายายคือไม่มีแล้ว ใช่
มันก็ไม่มีใครคาดคิดนะว่าเราเอาลูกเอาหลานไปฝากแล้ว

วันคือเขาดีมากวันแรกคือเราไปดูสถานที่คือทุกอย่างเขาพูดกับเราดีมากอืม
เขาส่งรูปมาให้ลูกมาให้เราดูทางไลน์ว่าเออตอนนี้น้องกำลังนอนนะ
น้องกำลังกินนมนะคุณแม่ไม่ต้องห่วงน้องเลี้ยงง่ายแล้วสักพักเขาก็ส่งรูปมาอีก
น้องหลับแล้วนะคะคุณแม่ไม่ต้องห่วงนะคะซึ่งเราถามเขาตลอดเราพยายามบอกว่าเรากลัวน้องงอแง

กลัวเขาจะ จะตีลูกจะอะไรลูกเราอะไรอย่างเงี้ยกลัวเขาจะรำคาญเขาบอกว่า ไม่เป็นไรค่ะเป็นมันเป็นอาชีพของของครูอยู่แล้ว
เด็กก็ต้องมีงอแงบ้างคุณแม่ไม่ต้องห่วงนะคะซึ่งเขาก็คุยกับเราแบบนี้ทุกวันและทุกเย็นที่เราไปรับ เราจะถามว่าลูกเรางอแงไหม
เขาก็จะบอกว่าน้องเลี้ยงง่ายน้องกินเก่งน้องเป็นเด็กล่าเริง น้องดีมากเลยค่ะคุณแม่

ครูอ้อแล้วก็ทุกเย็นที่เราไปรับน้องเราจะถามเขาทุกวันว่าน้องงอแงไหมครับ
ใช่เขาจะพูดว่าน้องน้องเลี้ยงง่าย น้องกินเก่งวันนี้น้องกินอันนี้นะอันนี้นะ คือน้องน้องเลี้ยงง่ายมากเขาพูดกับเรา แบบน้องไม่งอแงเลย น้องเลี้ยงง่าย
แต่เห็นคุณดาวบอกว่าวันอื่นพอเอาลูกไปส่งเหมือนลูกจะร้องไห้อย่างนี้
ลูกจะร้องตาม ก็คือพอกลับมาที่บ้านด้วยความที่เราเราสังเกตคือ เราออกไปพอเราเอาลูกกลับบ้านเนี่ย เราอยู่กับลูกเนี่ยเราไปไหนไม่ได้เลย
ซึ่งมันผิดกับ คนที่เราเคยฝากเลี้ยงที่เป็นญาติอะค่ะคือพอเราเอาลูกใส่กระใส่คอกไว้เนี่ยเราสามารถเดินผ่านเข้าไปเดินผ่านมาทำอะไรได้อยู่ในห้องนะคะทำอะไรได้
แต่พอเราฝากครูอ้อเลี้ยงเนี่ยกลับมาเนี่ย เราออกจากคอกนั้นไม่ได้เลย พอเราก้าวขาออกเนี่ยลูกร้อง ร้องไม่ให้เราออกจนกว่าเขาจะหลับแล้วเขาจะอยู่กับเราตลอดจะจะเข้ามาหาเราตลอด อืมอื
คือไม่ให้เราห่างตัวเขาเลยเราก็เลยความเข้าใจเราคือว่า เออเขาไม่ไม่งอแงไม่ร้องไห้เขาก็ร่าเริงเหมือนเดิมแต่เราก็คิดว่าเขาติดเขาจำหน้าแม่เขาติดแม่อะไรเงี้ย ช่วงแบบจำหน้าเห็น หน้าอะไรเงี้ยใช่แล้วก็คิดแบบนั้นอืมครับ
ฝากอะไรถึงทุกคน ที่ดูอยู่รู้เรื่องราวของเรา
ก็อยากจะฝากว่า ถ้าถ้าเลี้ยงลูกได้ให้เลี้ยงเอง ไม่ว่าเนสเซอรี่จะจะถูกกฎหมายหรือจะมีกล้องวงจรปิดหรือจะอะไรก็ช่าง ถ้าคุณไม่จำเป็นจริงๆ
เลี้ยงเองเถอะเพราะว่า มันไม่มีใครรัก รักลูกเราเท่าเรา อยากอยากให้เขาเลี้ยงเอง ไม่อยากให้ฝากเลย ไม่ให้ฝากคือไม่แน่ไม่ไม่คือเราไม่แนะนำให้ฝากเลยดีกว่า
ให้คุณเลี้ยงเองเถอะ ใช่ถ้าคุณเลี้ยงได้ ต่อให้เป็นญาติพี่น้องหรืออะไรก็ช่าง มันไม่มีใครรักลูกเราเท่าเรา
ต่อให้ลูกเรางอแงขนาดไหนอะ เราก็คือก็คือลูกเราแต่คนอื่นจะเป็นญาติพี่น้องหรือ หรือเนอร์เซอรี่หรืออะไรก็ช่าง ดีขนาดไหนก็ช่าง ไม่ใช่ลูกเขาอะ ใช่
เป็นความสูญเสียที่เรียกกลับคืนไม่ได้ด้วยเวลาเกิดอะไรขึ้น ใช่คือ
เรายังอุ้มเขาอยู่เลยอะพี่แต่บ่ายคือ เขาไปแล้วเรา เราทำอะไรไม่ได้เลยพอเขาห่างจากอกเรา ก็คือ เราก็ไม่ได้เจอเขาอีกแล้ว ไม่ได้เห็นรอยยิ้มไม่ได้เห็นอะไรเขาอีกแล้ว ก็คือ เลี้ยงเองเถอะให้เลี้ยงเอง ครับ
คุณกุ้งอาจจะไม่หนักหนาสาหัส ลูกชายก็คือเจ็บไม่เท่าน้องนาวาที่เสียชีวิต

แต่เหตุการณ์ครั้งนี้ฝากอะไรถึงทุกคนบ้าง
ก็อยากจะฝากว่าเป็นอุทาหรณ์นะคะสำหรับสองเคสนี้ อยากจะให้เลี้ยงเองนะคะ แต่ถ้าจำเป็นจริงๆก็ให้สังเกตลูกเรานะคะว่ามีพฤติกรรมมีการเปลี่ยนเปลี่ยนอารมณ์หรือว่าเปลี่ยนเปลี่ยนไปเยอะไหมเด็ก ร้องไหมเด็กอะไรไหมให้สังเกตลูกเราอะค่ะ เพราะว่าเด็กเนาะแต่อย่างนาวากับน้องนนท์เนี่ยเขาพูดไม่ได้ไงคะ
ครับค่ะวันนี้ต้องขอแสดงความเสียใจค่ะกับคุณดาวจริงจริงนะฮะส่วนคุณกุ้งก็ขอให้มีความคืบหน้าของคดีนะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่มาเป็นอุทาหอนให้กันด้วยเชื่อว่าทุกท่านก็คงจะได้เอาไปคิดและดูกันให้รอบครอบมากขึ้นเวลาที่ต้องให้ลูกหลานออกจากอ้อมอกระบ่ายขอ
องท่านนะครับขอบคุณนะครับ คุณผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาของถามตรงๆนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่ตามความคืบหน้าของข่าวสารต่างๆนะครับมีหลายเรื่องให้ท่านตามนะครับประมาณสองทุ่มยี่สิบไทยรัฐนิวโชว์คุณเขมสอนนะครับแล้วก็ผมภาคภูมิด้วยนะครับส่วนถามตรงๆวันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป